ได้ตัดสินใจใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิตนะครับ
ขณะเดียวกันก็ได้ทำการไลฟ์เฟซบุ๊ก
เพื่อถ่ายทอดสดการฆ่าตัวตายของตัวเอง
ไปให้ผู้คนที่ดูเฟซบุ๊กอยู่ได้เห็นด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ไปสอบถามจากผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ตายนะครับ
ว่าสาเหตุนั้นแท้จริงแล้วเกิดจากอะไร
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เพราะว่าปกติจะไม่ใช่ไม่เป็นคนใจแข็ง
ก็คือว่า โทรถึงโกรธถึงว่าเขาไม่รับสาย

เขารับสายแล้วเขาด่าใช้อารมณ์
ก็คือว่าเป็นคนโทรตลอด
แต่ตอนวันเมื่อวานไม่โทร
ไม่โทรหาเลยไม่ส่งไลน์หาเลย
คือไม่ตอบโต้อะไรสักอย่าง

เพราะว่าเป็นคนที่ว่าตามเขาตลอด
ตามแต่วันเมื่อวานไม่ตาม
เขาบอกว่าหนูรักษาคำพูดคือหนูไม่ต่อย
มันก็เลยทำให้เขาคิดมากไปใหญ่

ก็อาจจะมีปัญหาอื่นด้วยอะไรด้วยมาซบเราแล้ว
เหมือนกับว่ากำลังใจเขาจุดนี้นะ

เขาคงจะรู้สึกว่ามันหาย
แต่จริงคือบอกเลยว่า

หนูต้องการพี่กลับมา

แต่ว่าให้เวลามันผ่านไปได้ไหม

ต่อไปมันไม่มีเขาแล้ว
ไม่มีใครให้ทะเลาะแล้ว

แต่คือไม่มีตัวตนนะตรงนั้นแล้ว

ถ้อยคำสุดท้ายของนางสาวกรพกากุลภาชยาการ

เมื่อนายนพัฒน์กุลภาชยาการ
แฟนนุ่มได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก

จุดสามแปด จ่อยิงหน้าผากตัวเองเสียชีวิต
บริเวณลานจอดรถคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ด้วยความรักและผูกพันของคนทั้งสอง

เธอได้สูญเสียคู่ชีวิตไปตลอดกาล

แม้ที่ผ่านมาเมื่อเกิดการทะเลาะกัน
แต่มักจะจบลงด้วยการคืนดีกันเสมอ
และไม่คิดว่าการทะเลาะกันครั้งล่าสุด

ก็โทรมาว่าแกยัง

หนูแล้วก็ทำเขา
ว่าแกจะถ้าคิดอะไรอย่างนั้น
แต่คือว่าไม่คิดว่าแกจะทำตัวเองลำพัง

แต่แกเป็นคนที่ว่าสั้นแล้วก็จบ
ก็เลยว่าไม่เข้าใจกันบ้าง

ไม่ได้หลุดลอดสายตาของเพื่อนร่วมวงสุรา
ที่ได้มานั่งดื่มด้วยกันเช่นทุกวัน
แต่ผิดสังเกตที่ผู้ตายบ่นว่า

เพราะว่าแฟนสาวได้ไล่ออกจากห้อง

บ่นน้อยใจที่แฟนสาวไม่สนใจใยดี

แต่ไม่คิดว่าจะเป็นการพบเจอกันครั้งสุดท้าย
ซึ่งระหว่างที่ผู้ตายได้กำลังไลฟ์เฟซบุ๊ก
วิ่งออกมาห้ามแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว
ไม่มีวิแววว่าจะยิงเลยผมยังไม่คิดเลย
แล้วแล้วเขาได้มีปรับทุกข์อะไรกับพี่ไหมคะว่าเขาทะเลาะกับแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มัน ก็ไม่

ไอ้ไฟห้องเปิดอยู่เลยทำไมไม่ขึ้นห้อง

ใช่ก็ผมไม่คิดว่าเขาจะ

ใช่ก็ไม่มีท่าทีเลยพี่
สิ่งสุดท้ายที่ครอบครัวจะทำให้กับผู้เป็นที่รักคือการเชิญพระหนึ่งรูปมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
และนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน